อย่างหนึ่งที่ถ้ามีโอกาสอยาก จะให้ลองไปเหมือนกัน ค่ะ
อยู่ใกล้กับอ่างทองและไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่นะครับ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ที่นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาบอกว่าอร่อยเด็ดแล้วก็ดังมาก
จัดจ้านในย่านนั้นเลยทีเดียวนะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวครูประพา

เฮ้ยมันมีทีเด็ดตรงที่ว่า
มีสองรสชาติผนึกผสมผสานในหนึ่งชามเดียว

เพราะฉะนั้นไปเคยกินกันดู นี่เลยในช่วงของตลอดกิน

เดี๋ยวจะมาตามล่าหาความอร่อยที่เขาว่ากันว่ามีเพียงหนึ่งเดียว
ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เฮ้ยเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวได้ติดตามกัน
แต่ก่อนอื่นผมจะพาคุณผู้ชมไปที่พระบรมราชานุสวรี
สมเด็จพระนเรสวนมหาราช
ไปสักการะพระองค์ท่านเพื่อความเป็นสิริมงคล
ก่อนที่จะไปตามล่าหาความอร่อยกันครับ
เดินทางมาถึงแล้วนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็คือพระบรมราชานุสาวรีย์

สร้างเอาไว้นะครับเพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดีของพระองค์ท่าน
ปกปักรักษาดินแดนให้กับคนไทยทั้งประเทศนะครับ
เดี๋ยวผมจะเข้าไปสักการะกันก่อน ก่อนที่เราจะไปตามล่าความอร่อยกันครับ
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง
เพราะไหมก็ต้องเพราะสิครับร้องเองทั้งที
คุณผู้ชมครับตลอดกินมาถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทั้งที
นอกจากจะมีวัดวาอารามเก่าแก่อยู่มากมายแล้ว
หลายคนต้องแวะมาสักการะเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต
ที่พระบรมราชานุสวรีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช
และผมก็ไม่พลาดเช่นกัน
เดี๋ยวหาเลขดงเลขเด็ด จัดไป

เพราะฉะนั้นช่วงตลอดกินของเราจะพาคุณผู้ชมไปอิ่มท้องกับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
ร้านก๋วยเตี๋ยวแกงส้ม
เจ้าแรกเจ้าเดียวในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พร้อมแล้วไปกันเลย

กับร้านก๋วยเตี๋ยวครูประพาซึ่งเขาว่ากันว่าจัดจ้านสุด
ในย่านนี้กับเมนูเด็ดนะครับก็คือก๋วยเตี๋ยวแกงส้ม

ไปตามล่าหาคำตอบรวมไปถึงความอร่อยในวันนี้ครับ
บอกเลยคุณผู้ชมวันนี้คนรักเส้นห้ามพลาดเด็ดขาด
จะเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่บะหมี่และสารพัดเส้น
ชาวอยุธยาเมืองเก่าเขาการันตีว่าก๋วยเตี๋ยวแกงส้มครูประภา
เด็ดสุดในย่านนี้แต่จะเด็ดสมคำร่ำลือขนาดไหน
ตามไปดูเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
เป็นที่พูดถึงอย่างมากเลย เพราะว่ามีเมนูเด็ดที่ไม่เคยเห็นที่อื่น

เพื่อความแปลกอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยลองเอาน้ำแกงส้มที่เราทานกันทุกวันเนี่ย

นี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวแกงส้ม
เส้นอะไรก็ได้แล้วแต่คุณจะเลือกชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเข้มข้นมากเลยนะ

คือมันเปรี้ยวนำอะแล้วก็มีความเค็มมีความเผ็ดเผ็ดด้วยเพราะตัวพริกแกงเขาแบบถึงเครื่อง
ไม่ต้องปรุงก็ได้ กินแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะ
เอ้าแล้วถ้ากินไปพร้อมกับเส้นจะเป็นยังไงน้ำมันเข้มข้นมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ชอบเส้นเล็ก อร่อย
กินแกงส้มก็ต้องมีชะอม ชะอมไข่ทอดแบบนี้ ชะอมทอด
ทั้งหมดนะครับที่มีอยู่บนนี้ก็เป็นพวกอาหารทะเลทั้ง
ไม่ว่าจะเป็นกุ้งแล้วก็ปลาหมึกถือว่าอร่อยเลยล่ะครับ
ใครที่ชื่นชอบแกงส้มนะลองมาทานกันดู

คล้ายกับตัวเครื่องเย็นตะโฟแต่ว่าไม่ได้ใส่น้ำเย็นตะโฟ
หมูตุ๋นเนี่ยนิ่มอร่อย หอมหวาน ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญหมูสดหมูชิ้นแล้วก็ลูกชิ้นของเขา

แล้วถ้าใครชอบทานข้าวก็แนะนำเป็นข้าวผัดกระเพราที่เป็นถาดยักษ์แบบนี้
ผัดกระเพราหมูตุ๋นมาพร้อมกับไข่ดาว
ผัดกระเพราทะเลหอยแมงภู่นิวซีแลนด์
เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่หน้าจอนั่งลูบปากน้ำลายไหลแล้ว
ช่วยบอกเส้นทางหน่อยจะมาร้านเราเนี่ยจุดสังเกตอยู่ตรงไหน
พอผ่านตลาดน้ำอโยธยามาแบบสักประมาณ ห้าร้อย เมตรนะคะ
ซ้ายมือเนี่ยจะเจอวัดดุสิตดาราม นะคะแล้วก็ตรงมาอีกประมาณ สองร้อย เมตร ครับ

หาไม่ยากงั้นช่วยบอกหมายเลขโทรศัพท์หน่อยได้ไหมครับพี่กุ้ยเผื่อคุณผู้ชมสนใจจะโทรมา ได้ค่ะ ศูนย์

เปิดเจ็ดโมงเช้าค่ะ ปิดประมาณบ่ายสามค่ะ อืม

เปิดทุกวันค่ะยังไม่เคยปิดเลยตั้งแต่เปิดมา
โอ้โห และเพื่อเป็นการยืนยันการันตีความอร่อย
มอบให้เลยกับผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวีช่อง
สามสิบสอง นี่ครับ อร่อย
สัปดาห์หน้านะผมและรถคู่ใจของผม อีซูซุ
จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มน้ำสำราญที่ไหนในช่วงของตลอดกิน
ติดตามกันให้ได้นะครับ
ว้าวสุดยอดเลยคุณชนะพกผ้ากันเปื้อนตลอดข่าว
ไปที่ไหนกินฟรีทุกที่

นำมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ไปลองทานกันดู

ไปเจอกับก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นสูตรทีเด็ดของเขานี่ยอด

ถูกใจมากอันนี้จริงนะไม่ได้

กะเพราหมูตุ๋นเขาเด็ดจริงไปลองทานดู
ทานกันดูได้มีโอกาสก็แวะเวียนไปเที่ยว
หรือว่าไปหาอาหารอร่อยที่เรานำเสนอ
รวมไปถึงไปสถานที่ที่เราแนะนำกัน
ยังไงมีโอกาสก็ส่งข้อความมาบอกกันด้วย
วันนี้คุณผู้ชมส่งข้อความกันมาเยอะมากเลยนะคุณชนะ
แยะนะครับว่าจะไปตลอดที่